ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเธอออกมาตอบคำถามค่อนข้างที่จะแซ่บซีด มั่นใจมั่นใจ
ใครหลายคนมากและนี่ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ
และตามมาด้วยฟีดแบ็คจากชาวเน็ตที่ถล่มแล้วก็แอนตี้ยาวอย่างต่อเนื่อง
เจ้าตัวก็เก็บตัวเงียบกว่าสองสัปดาห์คือไม่มีความเคลื่อนไหวเลยทั้งในไอจี
แล้วก็งานอีเวนต์แต่ว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะ
ค่ะแต่แต้วนัทพรนี่แหละที่ติดคิวงานคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดนะคะ
เบิร์ตอยู่ ซึ่งมีหลายอย่างมากเลยคุณที่ให้น่าจับตามอง
หลังถูกแอนตี้อย่างหนักกับลีลาการตอบคำถามสุดมั่นแต่เหตุการณ์ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ
และที่ถูกจับตามองหนักมากก็คืองานนี้ยังไม่เห็นภาพร่วมเฟรมของแก๊งเฟอร์บี้ที่มาร่วมงานแบบครบทีม
แล้วก็โดน เข้าไปถล่มว่าเธอเป็นแม่สื่อ เขาหาว่าเธอนี่แหละเป็นแม่สื่อ
แจกสตอเบอรงสตอเบอรี่กาดเกินไปหมดเลย
แต่ก็คอยส่งยิ้มให้กับแฟนคลับที่รวมตัวมาให้กำลังใจภายในงานเป็นระยะ
ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่า
แก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันเนี่ยทั้งห้าคนจะยังอยู่ครบจะยังรักกันดีอยู่หรือไม่อย่างไร
แต่ที่บอกกันไปว่าก่อนหน้านี้มันมีดราม่าเกิดขึ้น
และในวันนี้เนี่ยหลายคนก็จับตามองว่าจะมีภาพร่วมเฟรมจะมีการพูดคุยกันหรือไม่
มันยังไม่มีออกมาให้แฟนคลับได้สบายใจไง
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราพบกับข่าวบันเทิงกันต่อนะคะช่วงนี้พัก